ให้ล้าน

หนูชื่อนางสาวพรปวี

กำลังศึกษาอยู่ชั้น ปวชหนึ่งทับ
สาม สาขาการบัญชี
ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ค่ะ
ที่บ้านอาศัยอยู่กันทั้งหมดสี่คนค่ะ
มีหนูมีแม่มีตาแล้วก็มียายค่ะ

คือเอาหนังควายมาทำค่ะ
โดยการไปรับหนังจากที่โรงฆ่าสัตว์มาค่ะ เอามา
ขูดโขนค่ะแล้วเอามาเผาแล้วก็เอามาต้มค่ะ
บ้างบางทีถ้าช่วยตาเผาได้ก็จะช่วยตาเผาค่ะ

ก็ว่ามันทำให้หนูสามารถมีกินมีใช้จนถึงทุกวันนี้ได้ค่ะ
ชื่อแนทค่ะ เป็นแม่ของน้องดาวค่ะ
น้องดาวเขาเป็นคนที่กระตันยูค่ะ
ขยันขันแข็งช่วยแม่ทำงานบ้านทุกอย่างเลย
แม่ไม่สบายใจเขาจะเป็นคนแรกที่เข้ามาหาแม่
เขาเข้ามาคุยกับแม่เข้ามาปลอบแม่เข้ามาให้กำลังใจแม่ค่ะ
เวลาที่แม่เจ็บเขาก็จะมาถามว่าแม่เป็นไงบ้างเจ็บไหม
พ่อเขาทิ้งไปตั้งแต่เขายังไม่เกิดเลยค่ะ

เมื่อก่อนที่บ้านไม่ลำบากค่ะเพราะว่า แม่ไปทำงานประจำค่ะ
เคยเป็นโรงเรียนฝึกสุนัขค่ะ
เพราะต้นปีที่ผ่านมาแม่ได้ประสบอุบัติเหตุรถชนค่ะ
คือแม่ขี่มอไซค์ส่วนหนูซ้อนแล้วก็มีรถเก๋งอะค่ะ
ออกจากซอยมาปาดหน้าแล้วก็ประสานงานบวกกันเลยค่ะ
ตอนที่รถชนค่ะได้ยินเสียงประมาณว่าแม่ตกใจค่ะ
แต่แม่ไม่ได้เป็นห่วงตัวเองเลย
คำแรกที่แม่ถามคือถามว่าลูกเป็นไงบ้างค่ะลูกเจ็บไหนบ้างค่ะ
หนูไม่เป็นไรค่ะเพราะหนูเอาหลังลงค่ะ
ส่วนแม่เอาไหล่ลงค่ะไหล่ไหล่หลุดไปข้างหนึ่งค่ะ
แล้วจากนั้นก็ไม่สามารถทำงานหนักได้เลยค่ะ
ค่ะหลังจากที่แม่รถชนนะคะครอบครัวก็ลำบากมากขึ้นค่ะ
ที่หนูจำได้เนอะมันมีวันหนึ่งไม่มีเงินเลยเหลือแต่ข้าวก้นกระติกอะค่ะ
คือแบบเลิกอยู่กันสี่คนแล้วแม่ก็เลยว่าเสียสละแม่ยอมอดดีกว่า
แล้วให้หนูตายแล้วก็ยายกินค่ะรู้สึกแบบสงสารแม่ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจคิดวิธีที่แบบจะทำให้เราได้เงินเพื่อมาช่วยแม่ค่ะ
ก็อยู่ก็มีเพื่อนมาชวนหนูค่ะไปค่ายมวย
หนูก็ลงไปเตะกระสอบทรายเล่นแล้วหัวหน้าค่ายบอกว่า
เออหน่วยก้านหนูดีนะน่าจะเหมาะสมกับมวยไทยอยู่นะ
หัวหน้าก็ชวนหนูไปต่อยมวย ถ้าชนะได้เงินแปดร้อยก่อนนะอะ
เฮ้ยตั้งแปดร้อยก่อนมันสามารถช่วยเหลือครอบครัวได้เยอะนะ
ไหนจะค่ายาแม่ข้าวค่าอะไรช่วยได้เยอะมาก
ว่างั้นขอไปขออนุญาตแม่ก่อนเนี่ยประมาณนี้
พอรู้ว่าน้องดาวจะไปชกมวยมาบอกแม่ว่า
จะไปชกมวยนะแม่คือรู้สึกว่าใจหายค่ะ
ไม่อยากให้เขาไป คือไม่อยากให้เขาทำตรงจุดนี้

จนแม่ว่าถ้าสู้ก็ลองดูอะ
กลัวแต่ก็คิดถึงแม่ไว้แบบ
เงินแปดร้อยเงินแปดร้อยก็ท่องไว้ก็แบบ

ตอนนั้นหนูเป็นมวยไม้เนอะหนูก็ไม่รู้
หนูก็แบบเล่นเขาตั้งแต่ยกหนึ่งยกสองค่ะ

ล้มลงโดนกรรมการนับแปดค่ะ
สู้ไหมใจหนูถอดไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ

พอยกต่อไปหนูก็กระหน่ำเลยค่ะ
เขารัวหมัดหนูมาหนูก็รัวหมัดหนูกลับเลยค่ะ
แล้วก็หนูก็แทงเข่าใส่เขาค่ะ
กรรมการตัดสินหนูชนะค่ะ
หนูแบบพูดแทบไม่ออกเลยค่ะแบบดีใจถึ

ไม่คิดว่าหนูจะสามารถทำเพื่อแม่ได้ด้วย
ตอนแรกก็รู้สึกดีใจค่ะ

คือแบบในหัวอกแม่ค่ะคือ

คือสงสารลูกค่ะ เห็นเขาเจ็บแล้วสงสาร
รักเขาสงสารเขาไม่อยากให้เขาไปเลย
แม่ไม่ต้องกลัวว่าน้องเจ็บตัว
ขอแค่แม่ปิ๊กมาเยียะก๋านแล้วก็ไลน์หายเหมือนเดิม

ถึงแม้มันจะเจ็บมันจะตุ๊กน้องก็ยอม
สิ่งที่หนูเป็นห่วงที่สุดตอนนี้ก็คือแม่ค่ะ
เพราะว่าแม่เจ็บหลายค่ะ แต่แม่ไม่ยอมบอกใครในบ้านเลยว่าเป็นไงบ้าง
ค่ะอยากมีเงินพาแม่ไปหาหมออยากให้แม่หายแบบสนิทไม่ต้องเจ็บเลยค่ะ
เหมือนกับตอนที่ไม่โดนรถชนตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ
สุขใดไหนเล่าจะเท่าความกรุณาของลูกที่มีต่อแม่
มาพบกับตัวเป็นของเธอเลยดีกว่านะครับ
นักสู้ชีวิตของเราคนนี้นะครับ
ดาวครับนักมวยละอ่อนยอมซ่อนความเจ็บเพื่อรักษาแม่ครับ

เก่งมากชื่นชมเลยชื่นชมเลย เก่งมากดีมากกตัญญูมากน่ารักมาก นะครับวันนี้ก็ มาจากเชียงใหม่เลยนะ มากับใครบ้างคุณแม่ คุณแม่ชื่อ แม่เนทนะครับขอต้อนรับคุณแม่เนทนะครับ เชียงใหม่ มากับแม่ แม่เนตค่ะ แม่เนทสวัสดีค่ะ แรงจูงใจในการไปชกมวยคือเรามีใจรักใน
เรามีหน่วยก้านที่ดีหรือว่าเงินแปดร้อย แรงจูงใจที่สำคัญที่สุดคือแม่ค่ะ คืออยากให้แบบแม่มีกินมีใช้เหมือนคนอื่นเนี่ยค่ะไม่อยากเห็นน้ำตาแม่เวลาแบบหนูอยากกินอะไรแบบเห็นคนอื่นกินหนูก็อยากกินแล้วแบบพอไปขอแม่ปุ๊บแม่ว่า รอก่อนได้ไหมตอนนี้แม่ยังไม่มีประมาณนี้หนูก็แบบเออหแม่ นูโตพอที่จะหาเงินมาเพื่อให้หนูได้กินบ้างให้แม่ได้กิน

คือคำอวยพรแกเจ้าบอกว่า
เธอทำให้ดีที่สุดเธอสู้ให้ถึงที่สุด
แต่ถ้ามันบ่ไหวก็ให้น้องหยุดเลยเจ้า

ที่ที่ยกแรกคือแม่บอกกล้าดูเจ้าคือวิ่งหนี
กลัวกลัวเห็นลูกเจ็บ

ไม่กล้ามอง แล้วก็ค่อยค่อยดู
แล้วเราไปเห็นคู่ชกปุ๊บเราแบบ

มาถึงในจุดนี้แล้วถ้าไม่สู้แล้วจะมาทำไมอะคะ

เราก็เลยออกไปปุ๊บออกอาวุธตั้งแต่กี่ยกแรก

หมดแรง ตอนนั้นก็เป็นตาของเขา

เขาทำอะไรเรามั่ง เขาใส่หมัดหนูค่ะ

จากนั้นหนูก็ล้มลงเลยค่ะ กรรมการนับแปดค่ะ ค่ะ

คิดในใจก่อน เริ่มเห็นหน้าแม่

แปดร้อยค่ะท่องไว้ในใจ

แบบล็อกกี้ล้มเลย
หนึ่ง สอง เออ

ไหวไหมไหวไหมไหวไหม หันไปเห็นแม่ แล้วพอ ไหว เห็นแม่

คังช่วยค่ะ พี่ หมดยกที่สาม

จากนั้นหนูก็กลับไปใส่เขาอย่างเดียวค่ะ

ตอนที่เขาหันมาสบตาก่อนที่เขาจะ

ว่าเขาต้องสู้เพื่อแม่อยู่แล้วค่ะ
อย่างนี้ค่ะ สู้ค่ะ
นี่คือกำลังใจก้อนใหญ่ของเขาแล้วก็ระคังช่วยพอดี
ตั้งแต่ไปฝึกครั้งแรกแล้วได้เงินรางวัลเนี่ย

ไปทำอะไร เอาให้แม่ค่ะที่แรกแม่ก็ไม่กล้ารับหรอกค่ะก้ำก้ำกึ่งกึ่ง แต่ว่าเล่าไปเหอะแม่นี่เงินหนูตั้งใจเอามาให้แม่ค่ะ ทำไมฉันชอบ
เธอจังเลยกันที่เธอพูดจาเล่าเรื่อง ทั้งหมดกี่ไฟล์แล้วตั้งแต่ขึ้นชก

ฝ่ายแพ้ชนะกี่ครั้ง โอ้ ชนะสามแพ้หนึ่งค่ะ ตอนนี้เรารักในการเป็นนักมวยไหม ก็รักค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวค่ะ
ก็จะต่อยจนกว่าแม่จะสบายอะค่ะ
จะต่อย จะต่อยจนกว่าแม่จะสบาย ค่ะหาเงินมาให้แม่ไปรักษาหายจนสนิทอะค่ะ
ต่อไปเนี่ยนับจากวันนี้ไปนะดาวอาจจะไม่ต้องต่อยมวยอีกเลยก็ได้
เพราะว่า รายการของเรามีเงินทุน ให้นักสู้ชีวิตทุกคนสูงสุดเลยนะครับหนึ่งล้านบาท
ทีนี้ดาวล่ะ ถามดาวเลยดีกว่านะครับ
ดาวต้องการเงินทุน เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นบาท คนเก่ง จะเอาหกหมื่นบาท
คุณแม่แน็ตบอกอะไรกับน้องดาวสักหน่อย

อยากบอกลูกว่า สู้ๆค่ะ ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด
ทำเท่าที่เราจะทำได้เจ้า

ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเพลงแรกเลยไหมคุณป่า
หมื่นบาทนะครับสี่เพลงมาเริ่มต้นกันที่เพลงแรกกันเลย
ก็อย่าลืมว่าการแข่งขันของเราทุกคนนะครับมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้
เรามีตัวช่วยให้หกแผ่นป้ายมีสิทธิ์เลือกใช้ได้
แผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันนะครับ
เมื่อใดคิดว่าต้องการตัวช่วยเลือกใช้ได้เลย

เพลงที่หนึ่งเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ

เพลงเปิดประเดิมของดาวกับรายการของเราร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ดาว เป็นยังไงฟังอินโทรไปแล้ว

ร้อยก็ได้ค่ะร้อย
สินใจให้ดีนะครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
แผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ก่อนจะร้องเพลงเมื่อกี้แม่อวยพรเราแล้วทีนี้เราล่ะต้องไปกอดหรือว่าอยากจะพูดอะไรกับแม่

ที่เราจะขึ้นชกในครั้งแรกพี่อนุญาตให้ดาวเดินลงไปได้เชิญค่ะ

นี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ
สู้ๆ
มองทุ่งสีทองเศร้าสวงต้องเต้านมรวงคงลงคอยคมเขียว
โท เราเศร้าอยู่คนเดียวข้าวรอคอยคนเกี่ยวดังฉันเฝ้ารอเธอมา
เคยให้สัญญาต่อกัน เคยพร่ำรำพันว่าจะไม่ลืมบ้านนา
รอจนข้าวออกรวงอีกคราอยู่ไหนคนเคยสบตา มองหาไม่มีแม่ เงา
สัญญาสัญญาบ้านทุ่ง ลืมของลืมคลุ้งลืมทุ่งลืมรักสองเรา
ชะเง้อรอ

รอยิ่งคอยยิ่งเหงา กลายเป็นสัญญาเศร้าๆเมื่อเธอนั้นลืมวาจา
มองทุ่งสีทองคราใด ยิ่งปวดหัวใจ เมื่อใดที่คิดขึ้นมา

ดังคนไข้รอยา อยากให้เธอรู้ว่า มันทรมานเหลือ
เกิน
ดาวนี่ก็ถือว่าร้องเพลงได้เพราะคนหนึ่ง

แล้วร้องเสร็จแล้วมั่นใจขนาดไหน?

พร้อมสำหรับการตัดสิน

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ดาวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ดาวร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน หลังจากที่เดินตัวแข็งเป็นหุ่นยนต์มาสักครู่แล้ว นะคะพอร้องได้ปุ๊บโอ้ กระโดดดีใจเลยครับ โอ้โห กระโดดตัวลอย เลย

ก็รับไปเลยในเพลงที่หนึ่งนะครับ

ตอนนี้ได้ไปแล้วหนึ่งเพลง
เวลาของเราก็หมดลงนะครับ

ก็ต้องมาต่อกันคราวหน้าได้มีเวลาไปพัก ไปฝึกซ้อมพวกบทเพลงให้มากขึ้นนะดาวนะ
เป๊กดีใจมากที่เทปนี้เป็นเทปสิ้นปีพอดี
คุณผู้ชมคงดูแล้วคงมีความสุขด้วยความอิ่มเอมใจนะคะแล้วก็จะได้มีเวลาข้ามปี
ไปแบบหัวใจฟูด้วยกันกับเด็กคนนี้อยากให้เยาวชนไทยทุกคนเป็นอย่างนี้กับบุพการีจริง
เราก็เดินทางกันมาถึงสิ้นปีในวันนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรนอกจากต้องการขออวยพรนะครับ
ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ชมรายการนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตกันทุกคนนะครับ
ไม่เจ็บไม่จนนะครับมีเงินมีทองใช้กันครับ
ขอขอให้พรให้ทุกคนประสบความสำเร็จ สาธุค่ะ
ตลอดเดือนมกราคมคุณคุณที่รักเราจะมีภาพชีวิตนะคะของผู้เข้าแข่งขัน
ดูสิว่าหลังจากออกแล้วเขาเป็นยังไงกันบ้าง
เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดบ้าง ครับ
ก็คงต้องใช้คำว่ามาพบกันใหม่ปีหน้าปีหน้ากันเลยนะครับ
สำหรับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเหมือนเดิมครับ
แม้จะเปลี่ยนปีไปนะครับช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แน็ตอยากให้ลูกเลิกชกมวยไหมคะ?

ไม่อยากให้เขาไปเลย
พอไปถึงโรงพยาบาลแล้วหมอเขาบอกว่าคุณแม่เป็นอะไร

ก็หลังจากที่ไปโรงพยาบาลวันนั้นแล้วก็

ถลกให้ดูหน่อยได้ไหมคะทานโทษ

แล้วก็มันจะชาทั้งแขนเลยค่ะ

แม่จะเอาพระสุธาหรือเอาแผ่นดินมาเทียบก็ไม่เท่าความรักที่หนูมีให้แม่ค่ะ